ทีนี้มาดูนี่กันหน่อยคุณผู้ชมชาวเน็ตน่ารักมาก
ก่อนหน้านี้เรานำเสนอข่าวผู้หญิงเป็นผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ
ปราจีนบุรีไปชิงทองได้ทองคำมูลค่าสักประมาณเก้าหมื่นบาท
แล้วก็ขับรถออกจากร้านไปอย่างรวดเร็วหลังจากนั้นชาวเน็ตก็ให้ข้อมูลมานะคะ
ทั้งเรื่องของรูปทั้งเรื่องของชื่อทั้งเรื่องของที่อยู่
ตำรวจเอาข้อมูลนี้แหละค่ะไปขยายผลต่อที่สุดแล้วก็สามารถจับกลุ่มโจรสาวรายนี้ได้แล้วนะคะ
มาดูกันหน่อยค่ะเมื่อวานนี้ตำรวจก็นำตัวมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ผู้หญิงคนนี้โจรสาวรายนี้หมวกแดงเนี่ยนะคะคุณผู้ชม
ชื่อว่านางสาวสุนิสาเทศสายอายุยี่สิบสองปีเอง
เป็นผู้ต้องหาคดีวิ่งราวทรัพย์ถูกตำรวจภูทรศรีมหาโพธิ
จังหวัดปลาจีนบุรีไปคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ห้างทองจุดเกิดเหตุก็คือห้างทองแม่หลวนแปด
หลังจากผู้ต้องหารายนี้ชิงทองรูปภัณฑ์เป็นสร้อยข้อมือหนักสองบาทสองเส้น
แล้วก็สร้อยคอทองคำหนักสองบาททั้งหมดคิดเป็นตัวเงินเม็ดเงินแล้ว
มูลค่าคือสักประมาณเก้าหมื่นบาท
แล้วก็หลังจากที่ก่อเหตุเสร็จสิ้นก็ขับรถเก๋งหลบหนีออกไปนะคะ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นช่วงบ่าย ยี่สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมาคุณค่ะวันนี้ ยี่สิบสี่ สามวัน
ตำรวจทำงานไวมากแล้วก็ต้องขอบคุณชาวเน็ตด้วยอย่างที่บอกไปนะคะ

เบื้องต้นตำรวจนักข่าวก็ไปถามผู้หญิงคนนี้
สุนิสาเนี่ยสุนิสาบอกว่าตอนนั้นเนี่ยสารภาพทั้งน้ำตาเลยนะ
สุนิสาบอกว่าไม่ได้ตั้งใจก่อเหตุมันเป็นอาการชั่ววูบ ไม่ได้ตั้งใจก่อเหตุมันเป็นอาการชั่ววูบ
เขามีสาเหตุนะคะว่าทำไมเขาถึงมาก่อเหตุนี้
เขาเล่าต่อบอกว่าตัวเขาเองอยู่กินกับสามีในอำเภอนายายอามจังหวัดจันทบุรี
สามีมีอาชีพเปิดอู่ซ่อมรถยนต์แล้วก็สามีไปเล่นแชร์เอาไว้
แต่เธอแอบไปนำเงินแชร์ของสามีแอบไปเปียร์แชร์มาเนี่ยนะคะ
จ่ายค่าแชร์แล้วจะเอาเงินมาจากไหนอะเธอบอกว่าเธอก็ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ
ก่อนเกิดเหตุขับรถยนต์เนี่ยก็คือรถเก๋งคันที่ใช้หลบหนีเนี่ยนะคะ
ไปหาแม่ขับไปก็กลุ้มใจไป แต่บังเอิญเหลือไปเห็นร้านทอง
ก็เลยเกิดอาการชั่ววูบนี่ไงเกิดอาการชั่ววูบว่าอยากไปเอาทองมา
แล้วก็เอาไปขายที่สุดแล้วก็ลงมือก่อเหตุจริงนะคะ
เอาทองที่ได้ไปขายที่สนามชายเขตฉะเชิงเซาได้เงินมากว่า เจ็ดหมื่น บาท
แล้วงานนำเงินส่วนหนึ่งเนี่ยไปใช้หนี้เหลือเงินติดตัวไว้เนี่ย
สักประมาณเก้าพันบาทฟังเสียงซูนิสาค่ะ
มันเป็นอารมณ์ชั่ววูบของหนูอะค่ะ มันมีความจำเป็นอะไรที่เราต้องการใช้เงินเนี่ย หนูเอาเงินไปใช้หมดค่ะเอาไปเล่นหมดแล้วทีนี้หนูไม่มีเงินให้เขาหนูก็เลยจำเป็นต้อง ทำความจริงหนูไม่มีตั้งความตั้งใจไม่ได้คิดไม่ได้ไตร่ตรองอะไรไว้เลยค่ะ
หนูตั้งใจแค่จะมาหาแม่เฉยๆว่าหนูมีปัญหามาหนูแค่ไม่อยากมาหาแม่ค่ะ
พอหนูผ่านมา มาเจอร้านทองหนูก็ อารมณ์ชั่ววูบค่ะรู้เท่าไม่ถึงการ
คือก่อนหน้านี้ตำรวจได้รับแจ้งเบาะแสจากพลเมืองดีก็คือชาวเน็ตนั่นแหละ
ทีนี้ก็เลยมีการขยายผลต่อจนนำไปสู่การขอสารอนุมัติออกหมายจับนางสาวสุนิสา
แล้วก็นำตัวลงพื้นที่ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
คือก่อนหน้านี้ตำรวจลงพื้นที่ไปติดตามตัวนะคะมีการแกะรอย
ในที่สุดทราบว่าผู้ต้องหาทิ้งรถไว้บริเวณชายหาดแหลมแม่พิมพ์จังหวัดระยอง
แล้วก็หลบหนีไปที่บ้านเพื่อนในอำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรี
แต่ในที่สุดแล้วตำรวจเก่งค่ะจับกลุ่มตัวได้นะ